เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงบอกตั้งแต่แรกเลยจริงๆวันนี้ข่าวความรุนแรงเกี่ยวกับเด็กเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกัน อันนี้น้องที่โดนกระทำอายุสิบสามนะคะอยู่มหนึ่ง แล้วน้องเขาเนี่ยเป็นเด็กพิเศษด้วยโดนรุ่นพี่มาสี่คนเลยค่ะ สี่คนนี่อายุทั้งแบบสิบสาม สิบสี่ สิบเจ็ดมารุมทำร้ายอะนะคะแล้วขู่ด้วยนะถ้าเกิดไปแจ้งตำครับ อืม โอ้โฮ รวจเมื่อไหร่แล้วก็
เดี๋ยวจะฆ่าให้ตายค่ะ ตัวแม่จะตัวแม่จะแค่ทึ่ง โอ้ยเจ็บเล็บมาก เข้าไปต่อย ฮะ เรื่องไหนเรื่องไหนวิ่งเตะ วิ่งเตะ วิ่งเตะ อยากตายประหลานตี
กูรู้เลยเดี๋ยวนี้ถ้าตีเสร็จไปมึงแจ้งความปรับ
ภาพแบบนี้ดูรอบเดียวพอนะคุณผู้ชม แล้วโดนรุมแบบนี้ไม่มีทางสู้เลย
ใช่ค่ะเป็นความรุนแรงน้องที่โดนเป็นเด็กพิเศษด้วยค่ะ
นี่เป็นคนที่ทำร้ายเนี่ยก็อยู่โรงเรียนมัธยมชื่อดังอยู่ในจังหวัดบุรีรำค่ะ
มาไม่ต้องบรรยายหรอกมั้งอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
น้องที่โดนเป็นเด็กพิเศษอยู่มหนึ่งอายุสิบสามปี
น้องเขาพัฒนาการช้าไม่รู้ว่าจะต่อสู้ยังไงนะคะ
ร้องไห้ยกมือไหว้แต่ถามว่าไอ้ที่ร้องไห้ยกมือไหว้รุ่นพี่หยุดไหม
ไม่หยุดหรอกค่ะซึ่งมีการขู่ด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าน้องไปแจ้งตำรวจมาจะฆ่าให้ตายเลย
แม่ของน้องที่โดนทำร้ายเนี่ยก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กร้องทางเพจ
สายไหมต้องรอดบอกแบบนี้บอกว่าลูกนะนะโดนรุ่นพี่มาทำร้าย
ลูกเนี่ยมักโดนรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายตลอดเลย
รอยตามเนื้อตามตัวเขียวช้ำเป็นจ้ำมีมาทุกวัน
แล้วบอกด้วยนะว่ารุ่นพี่จะมาตบจะมาเผาบ้านจะเผาให้ตายเลย
แม่สงสารสงสารค่ะแล้วตอนที่แม่พาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาล
คิดดูสิคุณผู้ชมแก๊งรุ่นพี่เนี่ยมันตามไปที่โรงพยาบาล
หมอต้องพาหนีมาหลบอยู่ในห้องคิดดู

เหตุการณ์นี้นะคะนักข่าวของเราไปที่สพนาโพค่ะ
แม่ของน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยพาน้องไปแจ้งความแล้ว
แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะลูก
ทำไมรุ่นพี่แก๊งนี้สี่คนถึงมารุมทำร้ายแบบนี้
น้องบอกว่ามาจากการที่น้องไปยืมรองเท้า

รองเท้าของรุ่นพี่ที่ยืมไปใส่เนี่ยพัง

หนูน่ะก็อยากได้เสื้อกันหนาวของหนู

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อตอนที่เราเปิดให้ดูตอนต้นเนี่ย

บอกว่าลูกเคยมาเล่าให้ฟังนะ

แต่นี่คือการทำร้ายกันค่ะ

มีเพื่อนเอาไปทำร้ายร่างกาย

มาบอกแม่ว่ามีมีเพื่อน
ที่เคยทำร้ายน่ะมาทำร้าย
แต่ในใจหนูคิดว่ามันจะไม่รุนแรง

หนูตกใจหนูไปไม่เป็น

มีอายุสิบสามปีคนหนึ่ง ครับ

อายุสิบสี่ปีสองคน
มีอายุสิบเจ็ดปีอีกคนนึง

เขาพาหลานมาหาตำรวจใช่ไหมตาบอกว่า

มีเรื่องแบบนี้ไปทำร้ายคนอื่นแบบนี้มาสามรอบ

ไม่เคยมีหลักฐานเป็นคลิปออกมาเลย

เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะจริงวันนั้นน่ะ
หนูก็ไปด้วยนะแต่ว่าไม่ได้ทำร้าย

เป็นกลุ่มที่เขาทำร้ายแล้วก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์

แชร์ออกไปแล้วเราก็ถาม
เพื่อนของน้องที่โดนทำร้ายเหมือนกันว่า

ไปทำร้ายที่โรงพยาบาลจนหมอต้องพาน้อง

คือยังไงนะเขาบอกว่าอ๋อ

กลุ่มพวกนั้นเขาตามไปถึงที่โรงพยาบาล

เขาแค่จะไปดูเฉยว่าอาการ

แล้วก็กลับบ้านแค่นั้นเองแต่ทีนี้ค่ะ

ทางตำรวจเองต้องพาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

ใบรับรองแพทย์มาประกอบสำนวนคดี

รุนแรงจริงนะ ใช่
อายุยังไม่เท่าไหร่เลยคุณผู้ชมเยาวชนทั้งนั้นเลยนะ